แต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วเพราะว่าเรามีเรื่องราวข่าวสารน่ารัก
สนุกสนานมากมายเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของสัตว์กันก่อนคุณผู้ชม

เขาดินวนานั่นแหละนะคะตอนนี้สัตว์น้อยใหญ่กว่าพันชนิดเนี่ย
แยกย้ายไปตามที่ต่างๆแล้วเราเล่าให้ฟังเป็นประจำสม่ำเสมอ

ล่าสุดนี้นะคะมีบรรยากาศอีกที่หนึ่งที่อุบลราชธานีค่ะ
ก็มีการเตรียมต้อนรับน้องสัตว์ที่จะไปเป็นสมาชิกใหม่ที่นั่น

นี่ค่ะขนย้ายกันไปเลยขนาดนี้
ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ
ต้อนรับสัตว์ชุดแรกที่ย้ายมาจากสวนสัตว์ดุสิตแล้วค่ะ
โดยมีท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์จังหวัดอุบลรัชธานี
นำทีมตรวจรับพร้อมกับทีมสัตวแพทย์
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายดูแลสัตว์จากสวนสัตวศิษฐ

ซึ่งเป็นสัตว์ประเภทสวยงามแล้วก็ยังมีละมั่งพันธุ์ไทยด้วยเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็นำไปไว้บริเวณกักโรคภายในสวนสัตว์อุบลราชธานีก่อน
แล้วก็จะเตรียมความพร้อมเรื่องการปรับสภาพปรับตัวของสัตว

หลังจากที่ปิดสวนสัตว์ดุสิตไปนะคะ
โดยสัตว์ต่างๆนะคะที่มาที่สวนสัตว์อุบลราชธานีก็มีไก่ฟ้าชนิดต่างๆ
นกสวยงามอย่างเช่น
นกกระเรียนก็มีนกแก๊กก็มี นี่แล้วก็ละมั่งพันธุ์ไทยที่เห็นไปเนี่ยนะคะ ค่ะครับ
ซึ่งจะมาเพาะขยายพันธุ์ที่สวนสัตว์อุบลราชธานีค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่าสัตว์ที่มันมาจากต่างที่ต่างถิ่นเนี่ย
ก็ต้องมาตรวจโรคก่อนก็คือมาที่บริเวณส่วนกักโรค
เพื่อเป็นการดูสภาพดูอาการของมันก่อนนะคะ
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการขังไว้ในกรง
ที่ว่าขังนี่คือเขาก็จำกัดพื้นที่เขาอยู่
เพื่อเป็นการดูโรคดูภัยต่างที่จะติดตัวมันมาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าไฮไลท์ของที่นี่เนี่ย
จะมีในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ
แล้วก็ดาราของเขารินเขาดินอย่างอุลังอุตัง

เดี๋ยวจะตามมาช่วงเดือนธันวาคมนะคะ
พื้นที่เตรียมการดูแลเป็นอย่างดี
แน่นอนว่าทั้งลุงจ๊อปนะทั้งดาราของสวนสัตว์
จะมาอีกเมื่อไหร่เนี่ยก็รอติดตาม
เราจะเล่าให้ฟังกันเป็นระยะแน่นอน

สตีฟ จ็อบไม่มาแล้ว ไม่ไป สตีฟ จ็อบผู้ ทำไอฟงไอ คุณจะไปหา ปล่อยเขาไปเถอะ
โฟนใช่ไหมเออเขาไปของเขา
ก็อยากได้ผู้ช่วยนะ
ของผมไม่ว่างผมไม่ว่างไปหาเขา

เลยนะคะไปให้กำลังใจบรรดาสรรพสัตว์ที่มีที่อยู่ใหม่กันได้นะ